มาดูในโลกโซเชียลมีเดียที่มีการแชร์คลิปภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
รถเก่งยางระเบิดแล้วก็หมุนคว้างมา
จนชนคนที่ยืนอยู่ท้ายรถแท็กซี่ได้รับบาดเจ็บ

ฝุ่นตลบเลยนะคุณ โอ้โห น่ากลัวนะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพวินาทีอุบัติเหตุบนท้องถนน
เห็นรถยนต์สีแดงที่หมุนคว้างกลางถนนแล้วก็พุ่งเข้าชนรถยนต์
ซึ่งเป็นรถแท็กซี่ตอนท้ายเนี่ยนะคะมีโชเฟอร์ยืนอยู่ท้ายรถ
พอชนแล้วก็เห็นฝุ่นตลบแบบนี้
ซึ่งในเพจดังก็ระบุว่าเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ร้านครัวคุณหญิงนำมาเผยแพร่พร้อมกับข้อความว่าน่ากลัว
มีผู้ระบุอาการของชายเสื้อขาว

ก็เลยกังวลว่าจะเสียชีวิตหรือเปล่านะตอนแรกที่เห็นคลิป
ซึ่งตอนนี้คือมีอาการต้นขาซ้ายหักค่ะ
สะโพกแตกหักนิ้วมือฝั่งซ้ายหัก
แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยนะคะก็มีสติดี
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็ติดตามเรื่องนี้ สอบถามไปยังร้านครัวคุณหญิง สุดยอดอาหารปักใต้ถนนราชพฤกษ์ค่ะ เจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟัง บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อวานนี้
เป็นช่วงที่ลูกค้ากำลังเข้ามารับประทานอาหารกลางวันค่ะ
จู่ได้ยินรถเบรกเสียงดังมาก
แล้วก็พุ่งเข้ามาชนรถของลูกค้า
โดยผู้ชายที่สวมเสื้อสีขาวยืนแล้วก็ถูกรถชน

เข้ามารับประทานอาหารในร้านนะ
สุดท้ายก็คือได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็สอบถามต่อค่ะ
ไปยังร้อยเวรเจ้าของคดีที่สถานีตำรวจภูทรคลองข่อย

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราช
เบื้องต้นจะต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน
จึงจะเข้าสอบปากคำค่ะ
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถมิตซูบิชิสีแดง
ก็ให้การว่าขณะที่ขับมาเกิดยางรถระเบิด
แล้วก็เลยทำให้เสียการทรงตัวเบรกไม่อยู่
ก็เลยพุ่งเข้าชนคนแล้วก็ชนรถปาเจโร่ที่จอดอยู่นะคะ
หลังจากนี้ก็จะถูกดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งก็จะมีการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งในภายหลังด้วย
ทีนี้เมื่อมีการแชร์คลิปนี้ไปในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
ก็เห็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นต้องรับเคราะห์ต้องเจ็บแทน
ทีนี้บางคนก็กังวลไงคุณกลัว
คือบางทีเห็นไหมอุบัติเหตุ
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องขับรถอยู่เท่านั้น
ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ขนาดไม่ได้อยู่บนถนนนะ
อยู่ด้านข้างก็ต้องระมัดระวังตัวเอง
บอกว่าบางทีอุบัติเหตุเราไม่ได้ก่อด้วยซ้ำนะฮะ
แต่มาเจอกับตัวเองดังนั้นไม่ว่าจะใครก็ตาม

อย่างที่เตือนกันบ่อยว่านอกจากเรื่องของดูแลสุขภาพตัวเอง
รถสภาพรถก็เป็นสิ่งที่ตรวจสอบด้วย

สิ่ง สาม ปัจจัยสำคัญเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ